เตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิง

พร้อมกับเพิ่มระยะเวลาแข่งขันตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้

ซึ่งตอนนี้สมาคมได้เริ่มรับสมัครทีมที่เข้าร่วมแล้วนะครับ
เพื่อเป้าหมายในการสร้างนักเตะรุ่นใหม่

เป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันในปี สองพัน
จากนี้นักฟุตบอลหญิงจะถูกขึ้นทะเบียนนักกีฬา
ทำให้สามารถจัดเก็บข้อมูลสถิติต่าง

รวมถึงมีการตรวจสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกในแต่ละสโมสร

และซีซั่นนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่มีทีมรับเชิญเข้าร่วม
เช่นทีมรวมนักเรียนนักศึกษานานาชาติ
ที่ถือวีซ่าซึ่งไม่ใช่วีซ่าทำงานพำนักในประเทศไทย
เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับลีกนะครับ